คุณผู้ชมเชื่อว่าตอนนี้หลาย ๆ คนน่าจะรู้จักชื่อของลุงเฉื่อยชาวสุรินทร์นะคะ
ใครที่ยังไม่รู้จักเดี๋ยววันนี้พาไปแนะนำให้รู้จักกันค่ะ
เพราะว่าลุงเฉื่อยตอนนี้เนี่ยกำลังโด่งดังในโลกโซเชียลเลย
หลังจากที่มีภาพที่ใส่เสื้อสีดำแล้วก็เอาเสื้อเข้าไปในกางเกง
แล้วตรงรูเข็มขัดของกางเกงเนี่ยเป็นเข็มขัดเชือกฟางนะคะ
หลายคนเขาก็เนี่ยค่ะถ่ายภาพกันแล้วก็เอามาลงกันในโซเชียลก็โด่งดังกันไป
เฉื่อยคนนี้มีชื่อจริงก็คือนายเฉื่อยพยมแจ่มอายุหกสิบปีค่ะ
เป็นชาวบ้านบ้านโชคตำบลขวาวสินนรินในอำเภอขวาวสินนรินจังหวัดสุรินทร์
ก็กำลังแต่งตัวเต็มที่นะคะเตรียมจะเดินทางไปทำบุญกระถิ่นที่ประเทศกัมพูชา
กับเจ้าอาวาสวัดโพรินวิเวก
ที่ลุงเฉื่อยโด่งดังในโลกโซเชียลตอนนี้เนี่ยเป็นเพราะว่า
เพจเฟซบุ๊คชื่อชุมชนขวาวสินนรินได้ลงภาพลุงเฉื่อย
ขณะเดินทางไปร่วมวางดอกไม้จันทร์
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา
ซุ้มถวายดอกไม้จันทร์วัดบ้านฉันเพลตำบลปราสาททอง

จากนั้นก็มีการพิมพ์เนื้อหาระบุใจความ

มาด้วยใจถวายความอาลัยพ่อหลวงภูมิพล
แท็กลุงเฉื่อยผู้สันโดดจากบ้านขวาวสินนริน
แฮชแท็กอีกหนึ่งความน่ารักของลุงเฉื่อย

ตัวเองมีอาชีพเป็นผู้ช่วยสับปะเหลอ
อยู่ที่วัดโพรินวิเวกไม่มีลูกเมีย
กิจวัตรประจำวันก็คือการดูแลทำความสะอาดเมน
ช่วยงานวัดทุกอย่างแล้วก็อาศัยอยู่ที่วัดแห่งนี้ด้วย
เพราะว่าลุงเฉื่อยเป็นเด็กวัดมาตั้งแต่เด็กค่ะ

เฉื่อยปั่นจักรยานจากวัดไปถึงจุดคัดกรอง
ระยะทางไปกลับประมาณ แปดถึงเก้า กิโลเมตร
ครั้งแรกลุงเฉื่อยใส่กางเกงยีน
ส่วนเสื้อเนี่ยซื้อมาใหม่จากตลาดนัด
เพราะแม่ค้าบอกว่าให้ใส่แบบนี้

เจ้าหน้าที่จุดคัดกรองเขาบอกให้กลับมาเปลี่ยน
เพราะว่ากางเกงเป็นกางเกงยีนถือว่าไม่สุภาพ
เฉื่อยก็ปั่นจักรยานกลับมาเปลี่ยนที่ที่วัดนะคะ
หลังจากเปลี่ยนเสร็จก็ปั่นจักรยานกลับไปที่จุดคัดกรองใหม่อีก
ก็คือรวมแล้วไปกลับสองรอบ
พอไปถึงเจ้าหน้าที่บอกว่าให้เอาเสื้อใส่เข้าไปในกางเกง
เฉยบอกว่าลุงเฉยไม่มีเข็มขัด
แต่ก็พยายามรีบจัดชายเสื้อเข้าไปในกางเกง
ก็เลยไปเห็นเชือกฟางที่ตัวเองทำเป็นเข็มขัดอยู่ก่อนแล้ว
ก็เลยรีบหันไปถามเจ้าหน้าที่ว่าแบบนี้ใช้ได้หรือยังค่ะ
เข้าไม่ไปไม่ได้ ใส่กางเกงยีน มันก็ มาเอา มาเปลี่ยนใหม่ เข้าไปก็ มันจะได้ แสดงว่าไปกลับมาสองรอบใช่ไหมครับนี่ สอง

ไปถามชาวบ้านที่เขารู้จักลุงเฉื่อย
เขาก็บอกว่าลุงเฉื่อยเป็นคนไม่มีพิษไม่มีภัยกับใคร
แล้วก็ชอบช่วยเหลืองานบุญที่ชาวบ้านจัด
รวมถึงยังบอกด้วยว่าลุงเฉื่อยเคยเป็นควานช้างอยู่ที่ปางช้างที่ภูเก็ตกว่าสิบปีค่ะ
พอถึงจุดอิ่มตัวถึงได้กลับมาอยู่ที่วัด